อีกหนึ่งคนครับส่งกำลังใจนอกเหนือจากนักเตะที่ไปเล่นเพื่อทีมชาติแล้วก็มีนักเตะเพื่อไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ
ในฐานะนักเตะอาชีพหนึ่งในนั้นคือกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ โอ เอช ลูเวิร์นต้นสังกัดใหม่ที่เบลเยียมแล้วครับ
คือตองเนี่ยก็แสดงความมั่นใจนะครับให้สื่อท้องถิ่นได้เห็นว่าเขามีความพยายามที่ต้องการมาที่เบลเยียมเนี่ยอยากจะยึดมือหนึ่งให้ได้

ใช่ครับแล้วก็มันเป็นความตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่เคยไปค้าแข้งต่างแดน
ดังนั้นออกไปเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าต้องสู้ให้เต็มที่คือจะไม่กลับจนกว่าจะต้องรู้ว่ามันไม่ไหวจริง
แต่แน่นอนฝีมืออย่างตองผมเชื่อมั่นครับดูมามาเป็นสิบปีแล้วเชื่อว่าคนนี้อยู่ได้เล่นได้แน่นอนนะครับ
แล้วน่าจะไปไกลกว่านี้ถ้าถ้าฟอร์มเขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงที่นี่ได้เร็ว
ทำไมเวลา ย้ายไปลีกกับญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้หน้าเหมือนญี่ปุ่นไปหมดแล้วเนี่ย เออใช่
อยู่แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็แถลงข่าวร่วมกับทาง
มิเคลลี่ตัวลุกชาวฝรั่งเศสที่ยืมตัวมาจากโลเคอเรนนะครับ
ในฐานะผู้เล่นใหม่ ก็มีนาเจียเพซันเป็นกุญซือ
ซึ่งเคยทำทีมเลสเตอร์นะครับแล้วก็คริสฟันเดอร์บุ๊กเป็นประธานสโมสร
นอกเหนือจากทางเลสเตอร์ ใช่ครับเซ็นสัญญา ห้า ปีนะครับ จากเสื้อเลย
ย้ำอีกครั้งค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรซึ่งก็สืบมาเนี่ย
ก็ไม่ใช่เพียงแค่หลัก ห้าสิบหกสิบ ล้านนะครับเขาบอกว่าร้อยล้านเลยนะครับ
ค่าตัวแพงที่สุดจริงสำหรับกวินในการย้ายไปเล่นที่นี่นะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเบลเยี่ยมเป็นภาษาอังกฤษว่าเขาดีใจนะครับ
มาเล่นในยุโรปตามความฝันในวัยเด็กซึ่งปีสองพันสิบเนี่ย
เคยเกือบครั้งหนึ่งแล้วใครจำได้บ้างในยุคที่แบรอบสั้นเป็นกุญสือทีมชาติไทยเนี่ย
เคยบอกว่าอยากจะติดต่อกวินไปทดสอบฝีเท้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็พลาดไปเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บข้อมือในช่วงนั้น
เขารู้ดีว่าต้องทำงานหนักอีกมากเพื่อจะได้ลงสนามและก็พิสูจน์ตัวเองครับ
เต็มที่นะ This
พูดนี้ดีนะ
And and I think the pressure will become the power. อืม The pressure will become the power โอ้คำพูดนี้ดีนะ ครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ฟอร์มของน้อง
ซึ่งหลังจากนี้ตองก็ยังต้องรอใบอนุญาตทำงานในเบลเยี่ยม

แต่ก็จากการดูฟอร์มมาพอสมควรติดตามเหมือนกัน

แล้วก็จะทำให้มีการแข่งขันมากขึ้น

ซึ่งกวินก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับเรื่องต่าง
ที่ตัวของตองนั้นไม่เคยเจอด้วยครับ